มันอะอยู่ไหนคนที่ มีเรื่องกับมึงอะมึงรู้จักไม่รู้

ตบผู้หญิงค่ะ ไปด่าอะไรหรือยัง

หนูไปแจ้งความ แล้วมันจะจบครับ
คุณผู้ชมคะจับใจความได้ว่ายังไงบ้างคลิปเมื่อสักครู่
จับใจความได้ว่าผู้ชายมาตบผู้หญิงใช่ไหม
เขาบอกว่าพ่อแม่หนูยังไม่เคยตบหนูเลย
ถามว่าต้นสายปลายเหตุเรื่องราวมันเป็นยังไง
เล่าให้ฟังคร่าวแบบนี้นะคะคือกลุ่มผู้ชายเนี่ยลักษณะเมา

คนหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่นะคะ

แล้วปรากฏว่าคนที่เข้ามาถูกฝ่ายกลุ่มนี้
ฝ่ายชายที่เมาทำร้ายร่างกาย
เขาก็เลยโกรธเอ้าอยู่ดีเป็นพลเมืองดีจะมาห้าม
สุดท้ายกลายเป็นคนที่โดนตบบ้องหูนะคะ

ดูเอานะคะ นี่คือไม่ได้มีเรื่องกับใครเลย

ค่ะเล่ ทำแล้วยอมรับไหมคะ เพื่อนมึงตอบ
อยกู อ้าวแล้วไงคะนี่เป็นผู้หญิงแล้วมาตบได้ไง พ่อแม่กูยังไม่เคยตบ พี่ครับ

ไม่กูไม่ได้ทำอะไรกูจะมาเข็นรถจอด แค่ถอย

โอเค โอเค เรื่องเพื่อนในนี้หนูไม่รู้
แต่พี่มาตบหนูนี่ใช่เหรอคะ

หนูไม่รู้หนูมันวิ่งมาบอกมีเรื่องหนูก็มาห้ามมัน
แล้วพี่มาตบหนูเนี่ยมันใช่เรื่องเหรอคะ
หนูไม่รู้พี่มาตบหนูแบบนี้มันใช่เรื่องเหรอคะ
ผู้เสียหายคนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยเล่าบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ากลุ่มชายกลุ่มนี้ลักษณะเมา

เธอเห็นว่ามีการทะเลาะกันก็เลยเข้ามาห้ามปลาม
เดินเข้าไปถามอีกฝ่ายดีก็มีเรื่องกัน
หลังจากที่เดินเข้าไปถามเนี่ยแต่ ฝ่ายชายที่เมาเนี่ยนะ
กลับเดินปรีเข้ามาต่อว่าจากนั้นก็ตบเลยค่ะ
เปรี้ยง วิ่งวิ่งวิ่งคือเข้าที่บ้องหูผู้หญิงอะ
และหลังจากนั้นกระชากหัวเธอค่ะ
เธอก็เลยโอ้โหอยู่แบบนี้ไม่ไหวรับมือล้วงโทรศัพท์เลยนะคะ
ไม่ได้โทรไปแจ้งความขอหลักฐานไปแจ้งความก่อน
ก็คือเอามาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานได้สำเร็จค่ะ
แล้วไม่หมดนะผู้ชายที่เมาพยายามจะมาแย่งโทรศัพท์มือถือของเธอด้วยนะ
ระหว่างนั้นรอปภของคอนโดก็เลยเข้ามาระงับเหตุจับผู้ชายคนนั้นแล้วคืนโทรศัพท์ให้เธอ
จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์โต้เถียงขึ้นตามคลิปตามคลิปนะคะ
จบ แล้วเอาทองเนี่ยมายัดใส่ในกระเป๋ากางเกงของเธอเพื่อให้จบเรื่องแต่เธอไม่รับเชอ
บอกว่าเงินแค่นี้ซื้อศักดิ์ศรีฉันไม่ได้เลยตัดสินใจนำคลิปมาโพสต์
ให้เป็นเรื่องเป็นราวเนื่องจากว่าพ่อของเธอเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ให้ยอมส่วนพ่อของคนก่อเหตุเนี่ยเป็นทหารซะด้วย
ก็เลยเกรงว่าเดี๋ยวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
อะ อย่าคิดว่าใหญ่นะคะผบทบบอกว่า

เดี๋ยวตำรวจจัดการให้ต่อนะคะ